มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันก่อนเลยนะคะ

แล้วก็เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดวันนี้ด้วยนะคะ
ยึดอาวุธรังโกติแม่ทัพภาคที่หนึ่งซัด

ยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า
มีคนปองร้ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็นายกรัฐมนตรี เขาเรียกว่าอย่างนี้เลยขู่ฆ่าเลยแหละ
ขู่ฆ่าเลยนะคะเมื่อวานนี้น่าสนใจค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารส่วนที่กำลังร่วมกันนะคะ
ลงพื้นที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ

เขาบอกว่าพบเหมือนคลังอาวุธคลังแสงย่อมเลยนะ
ก็คิดดูอาวุธที่ยึดได้กี่ประเภทกี่อย่าง
อาวุธสงครามก็ดีระเบิดก็ดีหลายอย่างเลยนะคะ
เมื่อวานนี้นำทีมโดยพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
ในตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของเครือข่ายเสื้อแดง
และบ้านหลังนี้ก็เคยตั้งเป็นสถานีวิทยุมาก่อน
มีนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณ

เป็นแก่นำเสื้อแดงสายฮาร์ดคอปฐุมธานี
เป็นนักจัดรายการวิทยุที่คลื่นแห่งนี้ด้วย
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้นะคะสามารถจับกลุ่มได้
คือนายธีรชัยอุตรวิชัยอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งนายวิชัยธีรชัยเป็นผู้ดูแลบ้านหลังดังกล่าว
จากการตรวจค้นเพิ่มเติมตำรวจเขาก็พบยาบ้าจำนวนหนึ่ง

ลำโพงเครื่องปั่นไฟแล้วก็เครื่องขยายเสียง
ส่วนเรื่องของอาวุธสงครามที่ตรวจค้นได้ก่อนหน้านี้
ก็คือมีระเบิดสิบมือสิบลูก
รวมเจ็ดกระบอกมีดสั้นสิบเอ็ดเล่ม
ซึ่งพบว่าเป็นมีดทำด้วยเขาสัตว์คุ้มครองสองเล่ม
มีดดาบหนึ่งเล่มพร้อมเครื่องกระสุนปืน
หลายขนาดเลยนะคะจำนวนห้ากล่องใหญ่
กล่องละประมาณแปดร้อยสี่สิบนัด
สมุดบัญชีธนาคารพาสปอร์ต
แล้วก็เอกสารสำคัญต่างอีกหลายรายการเลย

ทีนี้มาดูข้อมูลจากคนที่เฝ้าบ้านอย่างนายธีรชัย
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกเขยของบ้าน
แล้วก็มีอาชีพเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า

ส่วนของทั้งหมดที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจยึดได้ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เป็นของโกตินำมาฝากเอาไว้
หลังจากการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ตั้งแต่ปี ห้าสาม คุณผู้ชม
และในช่วงที่มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
โกติเนี่ยได้ตั้งเวทีเครื่องเสียงชุมชนของกลุ่มเสื้อแดง
อนุสรสถานดอนเมืองตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
เจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้ลื้อถอนเวที
ดังนั้นโกติก็เลยเอาอุปกรณ์ต่างทั้งหมด

โดยไม่ทราบว่าของทั้งหมดมีอาวุธสงครามรวมอยู่ด้วย

ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าในวันเดียวกันนี้
เจ้าหน้าที่ยังได้กระจายกำลังไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายอีก แปด แห่ง
ทั้งในปฐุมธานีรวมถึงที่ต่างจังหวัดนะคะ
ซึ่งก็สามารถที่จะจับกลุ่มบุคคล
รวมถึงหลักฐานที่เชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองได้เป็นจำนวนมากค่ะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะประมาณนะครับ
พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดาบรองพบชภาคหนึ่ง
พลตำรวจโทษสุธินทรัพย์ม่วงผู้บังคับการกองปราบนะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายกฎหมาย
พลตรีวิจารณ์จดแต่งของคอสชเขาเนี่ยไปกันครบเลยครบทีมเลยนะครับ
นำกำลังกว่า สี่สิบ นายขยายผลเข้าตรวจค้น
ภายในลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
กี่ตู้รู้ไหมคุณ สองพันสองร้อยสาม ตู้ ภายในซอยสุขาภิบาล ค่ะกี่ตู้ โอ้โห
หก อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแปดแห่งตามแผนการเข้าตรวจค้น
จากต้องสงสัยว่าจะเก็บซ่อนอาวุธสงคราม
ซึ่งอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันกับที่จังหวัดปฐุมธานี
เบื้องต้นเน้นค้นตู้ค้างเก่าที่เก็บไว้นานกว่า๑ปี
และตู้ที่ระบุว่าห้ามเคลื่อนย้ายด้วยนะครับ
อันนี้เป็นฝากฝั่งตำรวจนะคะก็ กำลังเนี่ยเยอะกว่าสี่ร้อยนายเลยนะคะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งทหารกันหน่อยนะคะ
พลโทอภิรัตคงสมพงศ์แม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ของกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่าเบื้องต้นได้รับทราบรายงาน

พบว่ามีสิ่งผิดกฎหมายอาวุธหลายชนิด
รวมถึงยังพบเอกสารที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอเจ้าหน้าที่แหละค่ะ
รอเจ้าหน้าที่เขาสอบสวนสืบสวนเพื่อขยายผลต่อไปว่า
อาวุธเหล่านี้รวมถึงกลุ่มบุคคลที่เป็นเจ้าของ

หรือจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่ไปป่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่
ในการตรวจค้นวัดพระธรรมกายหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ไปขู่ปองร้าย
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยหรือไม่
บอกว่าเฝ้าติดตามหาข่าวและเบาะแสความเคลื่อนไหวกลุ่มนี้
และกลุ่มบุคคลอื่นมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง

เดี๋ยวก็ต้องมีการชี้แจงอีกครั้งนะคะว่า
โยงเกี่ยวกับกลุ่มการเมืองหรือเปล่า
หรือว่ากลุ่มที่ปองร้ายทั้งสองท่านหรือเปล่านะคะ
ส่วนพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคสช.
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าการค้นอาวุธสงคราม
เป็นการปฏิบัติตามกรอบนโยบายนายกรัฐมนตรี

ที่มอบให้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
กำกับดูแลงานด้านความมั่นคง
ดำเนินการในการกวาดล้างจับกลุ่มสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็อาวุธสงคราม
ที่อาจจะนำไปใช้ก่อความวุ่นวายเหตุรุนแรงต่าง
เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ
ซึ่งการดำเนินการนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบ
ต่อกระบวนการพูดคุยสร้างความปรองดองแต่อย่างใดค่ะ
เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ที่จะทำให้สุจริตชนรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกมั่นใจ
ตลอดจนไม่ให้มีมือที่สามมาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย
หรือว่าสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นปุ๊บ
ฝากฝั่งนปชเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ
แก่นำนปชค่ะนายแพทย์เหวงโตจีราการ
บอกว่าไม่เคยติดต่อกับนายโกติเป็นการส่วนตัว
ซึ่งหากทำผิดก็ให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย
หมอเหวงบอกไม่เคยโทรคุยกัน
ไม่เคยประชุมร่วมกันกับนายโกติเลย

ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามกฎหมาย

เขาบอกว่าขอว่าอย่าสร้างเรื่องอย่ายัดเยียดความผิดให้ใคร

แล้วก็เขาตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า
น่าสงสัยนะว่าทำไมรัฐบาลเพิ่งมาค้นตอนนี้
ทั้งที่มันผ่านมาแล้วเกือบสามปี
ซึ่งแก่นำนปชไม่เคยสนับสนุนการใช้ความรุนแรง

นอกจากนี้ค่ะนายวุฒิพงศ์หรือว่าโกติ

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง
แล้วก็คดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางด้านการเมือง

ใช่ที่หมอเหวงบอกนะสามปีผ่านมา

ช่วงสถานการณ์การประท้วงทางการเมืองครั้งใหญ่
สมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นั่นเองนะครับแล้วก็
เป็นช่วงที่มีการปะทะกันของกลุ่มนายโกติ

ก็จึงเป็นที่มาที่ไป
การตรวจค้นก็มาถึงสมัยปัจจุบัน
เพราะว่าต่อเนื่องจากการขู่ไง

แล้วก็มีกลุ่มป่วนที่วัดพระธรรมกายด้วย

รวมถึงว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองด้วยหรือเปล่านะคะ